ส่วนความคืบหน้าในคดีระเบิดแล้วก็วางเพลิง เจ็ด จังหวัดภาคใต้

ได้ยื่นเอกสารขอสารมณฑนทหารบกที่ สิบห้า
อนุมัติออกหมายจับ สาม ผู้ต้องสงสัย
ก่อเหตุวางระเบิดในพื้นที่อำเภอหัวหิน

โดยสารอนุมัติออกหมายจับเพียงหนึ่งคนนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ทำการสืบสวนสอบสวนแล้วก็หาข่าว
พบบ่อแสของผู้ต้องสงสัยนำมาซึ่งการขออนุมัติต่อสาร
หลังจากยื่นเอกสารหลักฐานต่างสารมณฑนทหารบกที่ สิบห้า
ใช้เวลาพิจารณานานกว่า สอง ชั่วโมง
จึงได้ออกหมายจับผู้ต้องสงสัยในคดีดังกล่าวเป็นชายไทยหนึ่งคน
แต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อได้นะครับ
เนื่องจากว่าอยู่ในสำนวนและคาดว่ายังหลบซ่อนอาศัย

ส่วนอีกสองคนหากรวบรวมหลักฐานที่ชัดเจนกว่านี้
ขออนุมัติต่อสารอีกครั้ง
โอเคนะครับ ก็ไม่ตันให้ยืนยันว่าไม่ตันฮะ
ยืนยันว่ายังสืบไปได้เรื่อยๆครับไม่ตันครับ
แต่ต้องอาศัยเวลานิดนึงเพื่อไม่ให้ผิดพลาดนะครับ

เปิดเผยภาพสเก็ตผู้ต้องสงสัยสองคน
กล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกภาพไว้ได้
ขณะที่เตรียมขึ้นรถทัวร์โดยสารเกาะสมุยหาดใหญ่
สุไงโกลกที่สถานีบขศนครศรีธรรมราช
ซึ่งก็พบว่าลักษณะของการแต่งกายของคนร้าย

รวม เจ็ด จังหวัดที่มีเหตุเกิดขึ้นในวันเดียวกัน
ก็คือสวมหมวกสวมหมวกแก๊ปสวมหน้ากากอนามัย
ปิดบังใบหน้าขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
เพื่อขอออกหมายจับต่อไปครับ